ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ช่วงนี้มีแต่ข่าวคดีทางเพศ

การตรวจสอบประวัติอาทยากร

อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

วันแล้วคุณชุวิตที่เราพูดคุยกันเรื่องคดีเกี่ยวกับทางเพศ
ครับมันมีแต่คดีทางเพศ
ผมบอกคุณมิ้นเมื่อวานนี้แล้วนะว่าประเทศไทยเราเนี่ย
จะมีปัญหาเรื่องคดีข่มขืน

ถ้าทางอเมริกาใต้จะมีปัญหาเรื่องจับตัวเลขค่าไทย

ผมนี่กุ้มใจเลยเจอข่าวอย่างนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมคงจะได้รับฟังมาแล้ว

และก็เอาตัวนักท่องเที่ยวเป็นชาวบราซิลเป็นผู้หญิง
ยังสาวและก็มีดีกีเป็นนางงามนางแบบด้วย

แต่ก็ยังมีคดีเพศที่ต้องมาอัปเดตกันอีก
ก็คดี แม่ห้องศร แม่ห้องศร

คือตอนนี้ทางตำรวจก็แจ้งข้อหา
นะฮะสามคนนะก็คือนางนกต่อที่เป็นแม่เล้านี่แหละ

ส่วนดาบยุทธ์นะฮะก็โดน ทั้งหมดเนี่ยโดนทั้งหมดหกข้อหาด้วยกันที่ตำรวจนะฮะ
โดยท่านรองศรีวราเป็นคนตั้งนะฮะหนึ่งร่วมกันตั้งแต่สามคนไปค้ามนุษย์
คือต้องจำข้อหาไว้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือข้อหานี้ร่วมกันตั้งแต่สามคนก็มีสามคน
มีเมมีฟ้าแล้วก็มีดาบยุทธ์นะเพื่อแสวงหาประโยชน์
โดยไม่ชอบจากการค้าประเวณีซึ่งได้กระทำกับบุคคลอายุเกินสิบห้าแต่ไม่ถึงสิบแปด
คือกฎหมายจะกำหนดอย่างนี้นะสิบห้าถึงสิบแปดช่วงหนึ่งสิบแปดขึ้นไปช่วงหนึ่ง
และก็สิบห้าต่ำลงมาช่วงหนึ่งดังนั้นข้อหานี้คือร่วมกันตั้งแต่สามคนนะฮะ
ตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบแปด นะฮะ
หาที่สองสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่สองคน
ขึ้นไปกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์กับบุคคลอายุเกินสิบห้าแต่ไม่ถึงสิบแปด
และกระทำความผิดค้ามนุษย์โดยกระทำแก่บุคคล สิบแปด ปีขึ้นไปและสมคบกันกระทำความผิด
โดยคนหนึ่งคนใดได้ลงมือกระทำตามความผิดที่ได้สมคบ
ก็พูดง่ายว่าวางแผนสมคบกันนะฮะ ข้อหาที่สาม นะ ค่ะ อา
ข้อหาที่สามเป็นข้อหาเพื่อสนองความไคร้ของผู้อื่น
ร่วมกันเป็นธุระจัดหาล่อไปชักพาไป
ซึ่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพื่อการอนาจารย์
ซึ่งหญิงโดยใช้อุบาย
หลอกลวงขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้าย
อันนี้ก็เหมือนกันฮะสิบห้าปีแต่ไม่ถึงสิบแปดปี
และกระทำกว่าบุคคลอายุเกินสิบแปดปีขึ้นไป

ข้อที่สี่คือร่วมกันเป็นธุระจัดหาล่อไปชักพาไปซึ่งบุคคลใด
เพื่อให้บุคคลนั้นกระทำการค้าประเวณี
แม้ว่าบุคคลนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ก็มีกำหนดอายุอีกเลยครับ สิบห้า ปีถึง สิบแปด ปี
ข้อหาที่ห้าข้อหาพรากผู้ยาวอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
แต่ไม่เกินสิบอายุระหว่างสิบห้าถึงสิบแปดปี
ข้อหาที่หกเป็นธุระจัดหาล่อไปชักพาไปซึ่งบุคคลอายุกว่าสิบห้าปี
แต่ไม่เกินสิบแปดปีเพื่อให้บุคคลนั้นกระทำการค้าประเวณี
ซึ่งบุคคลนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
อันนี้ข้อหาที่หกให้กับดาบยุทธ์คนเดียว
เท่ากับว่าดาบยุทธ์โดนไปหก โดนไปหก ส่วนนางนกต่อสองคนโดนไปห้า
โดนไปห้าถามว่าอย่างนี้อิ่มเลยครับโดนไปหกข้อหาเพราะ
แต่ละข้อหาล้วนแต่หนักทั้งนั้นครับ
อายุ ติดได้ตั้งแต่ห้าปีถึงสิบปีห้าปีถึงสิบห้าปีห้าปีถึงยี่สิบปี
ทีนี้เรามาพูดสิครับว่าคดีทางเพศเราเนี่ย
มีคดีอะไรที่มันน่าจะศึกษา
เพื่อให้จะได้ท่านผู้ชมจะได้ทราบนะฮะ
คือความผิดทางเพศเนี่ยเป็นความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเลา

อย่าไปซื้อหวยนะซื้อหวยไม่ถูกฮะ

หญิงซึ่งไม่ใช่ภรรยา
โดยวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้
ขู่เข็นโดยประการใด

หญิงอยู่ในภาวะขัดขืนไม่ได้
กระทำการโดยให้หญิงเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่น

สองเจ็ดหก ไอ้คดีทางเพศเนี่ยคือตัวนี้คือตัวสำคัญนะมาตราสองเจ็ดหกซึ่ง ที่เมื่อกี้บอกแท็กซี่เนี่ย
ก็ได้เข้าองค์ ประกอบนี้ เข้าองค์ ประกอบนี้ เต็มๆครบหมดเลย มั้ง
แต่ไอ้นี่รู้มากเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังยังไงว่ามันรู้มาก
เดี๋ยวเราอัปเดตข้อมูลเรื่องของแม่ห้องศร
ข้อหาสามคนนั้นไม่ยอมรับนะ

ก็คงต้องใช้เวลาต่อสู้กันก็คงคิดว่า
แล้วก็กะว่าเรื่องมันเงียบแล้ว
รับแล้วก็คงจะ กะว่าไปขึ้นศาลนะฮะอีกสักสามเดือนหกเดือนพอเรื่องเบาแล้วเดี๋ยวก็ค่อยคุย

คือของพวกนี้มันหนังชีวิตคุณมิ้น

มันไม่ได้ดูพีเดียวนะฮะแค่วันสองวัน

และสู้กันบางคดีก็เป็นสิบปีครับ อืม
ทีนี้เรื่องนี้เดี๋ยวเรารอดูกันต่อไป

พยานหลักฐานแล้วก็เรื่องของความคืบหน้าในเรื่องของคดี

ครับ ก็คงพลาดไม่ได้เดี๋ยวเบรกหน้าผมจะพูดให้ฟังว่า
ไอ้นี่มีความเป็นมาอย่างไรนะและทำไม
ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะฮะถามว่าไอ้เนี่ย
มันยากไหมนะไอ้สามแผ่นนี้

มันคืออะไรที่มันจะแก้ปัญหาของแท็กซี่
ที่มีประวัติอย่างแท็กซี่คนนี้
ที่ไปข่มขืนฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งเป็นบราซิลนะฮะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมคะเชื่อว่าวันนี้หลายคนได้ดูข่าว

สำหรับกรณีที่มีแท็กซี่คันหนึ่ง
ไปรับผู้โดยสารเป็นผู้หญิงชาวบราซิล
สวยเชียวแหละ ใช่คือเรียกแท็กซี่ เป็นนางงามด้วย

เพราะว่าจะไปหาเพื่อนนัดเพื่อนเอาไว้
ทีนี้เธอบอกว่าขึ้นรถแท็กซี่แล้วโทรหาเพื่อนติดต่อเพื่อนไม่ได้
กลายเป็นว่าแท็กซี่ไม่ได้ไปส่งทองหล่อค่ะ
พาออกนอกเส้นทางผ่านนครปฐมนู่นไปโผล่สุพรรณ

แล้วก็ข่มขืนใช้กำลังทำร้ายเสร็จ เพราะว่าเธอขัดขืน
แล้วก็ทิ้งกระเป๋าโยนกระเป๋าและขับรถกลับ
จนชาวบ้านเขาไปพบ ใช่เพราะว่าทิ้งผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงนั้น
ประเด็นแรกที่ผมอยากจะพูดก็คือ
ซี่คันนี้ชื่อนายค้ำคูณเจริญค้อนจตุรัส

เคยต้องคดีแล้วครับและก็ เป็นคดีข่มขืนด้วย อืม
ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ หนึ่งครั้ง ติดคุกสี่ปีออกมาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะ หนึ่งครั้ง

คดีข่มขืนอีก ต้องพูดก่อนนะครั้งที่สองนี่คดีข่มขืนอีก
สารลงสามปีเก้าเดือน
ปีเก้าเดือนออกมาเมื่อปีห้าเก้าปลายปีนะครับ
ไม่ถึงสามเดือน ทำอีกแล้ว

สาวบราซิลสาวบราซิลนี่ไม่ได้เรียกแท็กซี่ในตัว
สนามบิน สนามบินนะเดินออกมาเรียกข้างนอก
ก็คงจะคิดว่าข้างนอกนี้อาจจะรวดเร็วกว่า
หรือข้างในอาจจะคนเยอะก็ออกมาเรียกข้างนอก
ก็ไปเจอแท็กซี่คันนี้มารับนะฮะ

ก็อย่างว่าล่ะครับเป็นนักท่องเที่ยว

พูดคุยกันไปพูดคุยกันมานะฮะ
ซี่วันนี้หลังจากเกิดเหตุแล้วก็อ้างว่า

ก็คืออยู่แค่ชั่วโมงเดียวจะชอบได้ยังไง

คือบอกว่าชอบนี่คือปัญหาว่า
เราไม่ควรที่จะไปคุยสนิทสนม
อันนี้อันนี้ข้อสำคัญแต่เนื่องจากคนนี้

เพราะฉะนั้นการพูดคุยในเรื่องปกติครับก็คุยกับแท็กซี่นะ
เพราะเพิ่งลงมาจากเครื่องมาจากกุลาลัมเปอร์
จะมาหาเพื่อนแท็กซี่คนนี้ก็ล่อลวงแล้วครับ
ขับไปถึงสุพรรณผ่านนครปฐมไปถึงสุพรรณ
ถามว่าเป็นเรื่องปกติไหมเป็นเรื่องปกติ
เพราะว่าคนไม่เคยมากรุงเทพบ่อย

ซี่ก็ขับพาไปเพราะระยะเวลาจากกรุงเทพไปสุพรรณ

ประมาณสักชั่วโมงนึงถึงแล้วออกไปทางนู้น

ปรากฏว่านายคนนี้นะเดี๋ยวลองขึ้นภาพนะฮะ

ชื่ออะไร คำคูณเจริญนี่แหละครับ คำคูณเจริญ
จะให้ดูว่าเคยอยู่ในคุกนะฮะ
และมีประวัติอยู่ฮะนี่ฮะ

เคยอยู่ที่เคยอยู่ที่กองงานแปลงขัดเงา

ลิสต์รายชื่อของประวัตินักโทษนะฮะ

ผมเนี่ยคุณมิ้นในระหว่างนั้นอยู่เวลาเดียวกับผม

ไอ้นายคนนี้นายค้ำคูณเจริญเนี่ย

คุณชุวิตเจอเหรอคะ ผมเจอฮะที่สำคัญ
ผมเป็นคนจัดยาคือหมอให้ยา
ผมไม่ต้องบอกนะฮะว่ามันยาอะไรนะ ป่วยมากครับ ผมบอกได้เลยว่าป่วยมากนะ ป่วยเหรอคะ อืม
เท็กซี่คนนี้มันป่วยมากและมันก็ต้องรับยานะฮะ
แต่หลังจากนั้นเมื่อออกมาแล้วก็ไม่รู้ว่าไปขับแท็กซี่ได้ยังไง
ถามว่าในสถานการณ์อย่างนี้
มีประวัติอาชญากรรมเคยต้องคดีข่มขืน
แล้วไปขับแท็กซี่รับผู้โดยสารสาว
ถามว่าแล้วคนที่ไปขึ้นแท็กซี่เนี่ยถามว่า

เกิดเป็นเด็กนักเรียนเด็กนักศึกษา
หรือแม้กระทั่งผู้หญิงที่ทำงานกลางค่ำกลางคืน
ขึ้นรถไปแท็กซี่พาไปข่มขืน
แล้วถามเถอะครับว่าไอ้สามใบนี้นะฮะ

คืออย่างนี้ครับที่ผมเล่าไปเมื่อวันก่อน

สามารถไปตรวจสอบประวัติอาทยากรรมได้

และในกรณีอย่างนี้สหกรณ์ต่างที่รับแท็กซี่มาขับเนี่ย

เนี่ยเรื่องของการรับแท็กซี่
ที่บางทีไม่มีใบอนุญาตขับขี่บ้าง
บางทีมีประวัติต้องคดีมาก่อนบ้าง

ก็ยังรับมาขับแต่คราวนี้หนักกว่า

นี่ครับลองดูใบนี้สิครับ
อันนี้คือเอกสารประกอบการตรวจสอบประวัติฮะ
ลองดูนี่นะครับโพสต์ไปที่นี่เลยครับ

ในกรณีนี้ก็สามารถที่จะใช้หนังสือนำส่งของบริษัท

ก็คือหนังสือของบริษัทก็คือสากรนี่แหละครับ

ที่สำนักงานตำรวจว่าขอตรวจสอบประวัติในคนนี้
ในคนนี้จะมาขับรถแท็กซี่นะครับ
เอาล่ะครับทีนี้ก็จะคือเขียนเรื่องขอตรวจสอบประวัติอาชญากร
ถ้ากดไปปุ้งขนาดผมยังมีเลยนะฮะ
เอาถามคุณมิ้นดูขนาดชูวิทย์ยังมีเลยล่ะครับ
แล้วถามว่าคนที่ทำหน้าที่ตรวจสอบในคนนี้

ประวัติสองปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดติดคุกคดีข่มขืน

นะครับตอนนี้ถามว่าไปตรวจอะไร
ไม่มีใบขับขี่สาธารณะ ปรับไปพันหนึ่ง ใช่ ปรับไปพันหนึ่ง
ไม่ส่งประวัติให้กับองค์การขนส่ง ปรับ สองพัน
พันปรับไอ้อูเบอร์นี่เยอะกว่าอีก ผมถามว่าอย่างนี้นะ นั่นน่ะสิ
ทำไมไม่ยึดใบอนุญาตของสากรนี้ไปเลย

ผมว่าเอาให้มันแบบชัดเจน มันต้องเบาไปสิครับพันสองพันและความเสียหาย การชื่อเสียง ของประเทศไทย โทษมันเบาไปหรือเปล่า ใช่ คือถาม
คุณชุวิตอันนี้ถามเฉยอยากรู้ว่าถ้าในกรณีแบบนี้
เจ้าของสหกรณ์หรือคนที่รับผิดชอบตรงนี้
ควรจะต้องโดนแบบคดีไปด้วยเลยไหมคะ
เพราะว่าถือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบ

เพราะว่ากฎหมายในการตรวจสอบแท็กซี่ประวัติเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อันนี้ก็เป็นประวัติอีกฮะอันนี้ เป็นหนังสือยินยอมฮะอืม
หนังสือยินยอมให้ตรวจประวัติบุคคล

ร้อยเดียวเองอะ เสียร้อยบาทเดียวครับอันนี้ก็สามารถตรวจได้ฮะ
จะเป็นบริษัทใหญ่ต่างที่แผนกฝ่ายบุคคลนั้น
ส่งไปให้กับตำรวจเช่น

พนักงานรักษาความปลอดภัยนี่ก็ต้องตรวจสอบนะฮะ

มีสามใบเท่านั้นที่ต้องกรอก
อันนี้เป็นแค่รายละเอียดซึ่งจะบอกมา

ก็จะตรวจให้ในแผนกทะเบียนประวัติอาชญากร
ก็จะมีออกมาเลยว่าเคยมีคดีอะไรนะครับ
ก่อคดีอะไรมาก่อนมีหมายจับไหม
ซึ่งโดยมากเนี่ยที่ผมคุยกับทางเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานทะเบียนประวัติ
เนี่ยนะก็จะบอกว่าส่วนมากก็จะเป็นตำรวจด้วยกันมาขอ
เพราะว่าตำรวจอาจจะไปเพิ่มคดี

ส่วนเอกชนจะเป็นส่วนน้อย
ดังนั้นขอเตือนให้ท่านผู้ประกอบการทั้งหลายนะ
หรือแม้กระทั่งประชาชนคนทั่วไป

เราสามารถเรามีสิทธิ์ที่จะยื่นสอบ
ประวัติตัวเราเองเราก็ต้องยอม
เป็นลูกน้องหรือเป็นคนที่จะทำงานในบริษัทนะฮะ
ซี่เนี่ยจะต้องทำคนจะมาขับแท็กซี่
จะเอาชีวิตของผู้โดยสารไปแขวนไว้ได้ยังไงครับ
บางคนมีลูกสาวมีพี่สาวมีน้องสาว

อย่างนายค้ำคูณเนี่ยถามว่ามันเคยมีคดีไหม
คดีก่อนก็ข่มขืนคดีที่สองก็ข่มขืน

ครับทีนี้ก็อ้างกันล่ะครับ

คืออยู่ในคุกแล้วรู้จากธนงธแนะแนะนำมา
ก็ต้องสู้คดีบอกว่าสมยอม
มันได้เหรอคุณชุวิตมีบาดแผลเต็มตัวอย่างนี้

เขาสมยอมแรกก็สมยอมผมแหละนะ
แล้วก็จะเอานู่นเอานี่ผมไม่
แล้วมันก็ตกลงไปตกลงเสร็จแล้วก็ไม่ยอม
อ่า ลักษณะวิธีการของ การกระทำที่คนที่ผู้หญิงเนี่ย
อายุเกินกว่าสิบแปดก็มักจะใช้วิธีการพูดว่าสมยอมนะฮะ
วิธีการนี้คือวิธีการที่ต่อสู้ในทางคดีต่อสู้

แต่เนื่องจากไอ้คนนี้มันมีประวัติ

เพราะฉะนั้นโทษครั้งที่สามเนี่ยจะต้องสถานหนักเลยครับ
จริงมันควรจะหนักตั้งแต่ครั้งที่สองไหมคุณชูวิท

คือครั้งแรกเนี่ยเมื่อโดนคดีแล้วครั้งที่สองก็ถูกใบแดง
เมื่อสารลงสามปีเก้าเดือนก็จะต้องติดสามปีเก้าเดือนเต็ม
นั่นคือเหตุผลว่าเมื่อเข้าไปประมาณปี
ห้าห้าหกถึงจะออกมาปีห้าเก้าไง
แต่สามปีเก้าเดือนเต็มนี่ยังน้อยกว่าครั้งแรกที่โดนสี่ปีอีกนะคุณชูวิทย์
ก็นั่นน่ะสิครับนั่นคือสิ่งที่สิ่งที่ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า
โทษเนี่ยจริงมันต้องเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น

อย่างกรณีแบบนี้ถ้าขึ้นอีกเนี่ย
เข้าคุกก็ต้องโดนใบแดงมีอภัยก็ต้องไม่ได้นะฮะ

และที่สำคัญจะต้องเพิ่มอัตราโทษนี้สูงสุด ยี่สิบ ปีครับ
ยี่สิบปี ข่มขืนโดยใช้กำลังประทุษร้าย ติดไปเลยไหม
ก็ถ้ายี่สิบปีเต็มนะถ้าผมคิดว่า
ถ้าเที่ยวใหม่สารคงต้องลงสถานหนัก
เพราะว่าไม่เข็ดหลาบและเป็นผู้ร้ายโดยกมลสันดาล

ที่สำคัญผมอยากจะให้ตำรวจพารีบพาไปตรวจร่างกายครับ
เพราะไอ้เนี่ยผมรู้ดีว่ามีประวัติอยู่ในคุกนะ

จะต้องไปตรวจร่างกายดูซิว่ามันเลือดมันเป็นยังไง
นะครับเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สังคมต้องให้ความระมัดระวังนะครับ
เพราะว่าแท็กซี่ปริมาณแท็กซี่ในกรุงเทพมีจำนวนมาก
และบางครั้งเมื่อสถานการณ์บังคับ

ต้องบอกก่อนนะครับ เวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับ
ซี่พาคนไปข่มขืนเนี่ยเวลาบ่ายโมงครึ่ง
และประเทศเราจะมีความเสียหายในเรื่องชื่อเสียงมากน้อยแค่ไหนล่ะครับ
เมื่อนำเอาผู้หญิงนะฮะที่เป็นนักท่องเที่ยวนะฮะ
เป็นคนที่อายุยังไม่เยอะซะด้วยยี่สิบสามสิบนะฮะ
แล้วเท็กซี่เอาจากกลางวันนี้เราไม่ได้ไปรับจาก
โอ้โหที่ที่หลบหลบซ่อนๆหน้าสนามบินดอนเมือง นี่แหละครับ ดอนเมือง
คือต้องบอกว่าแท็กซี่ดีมีนะคะ
ยังขอย้ำว่าแท็กซี่ดีก็ยังมี
แต่ถ้าคุณอยากที่จะเรียกร้องโอกาสในเรื่องของการให้บริการ
ไม่อยากที่จะให้มีคู่แข่งอย่างอูเบอร์หรือว่าอะไรมาเนี่ย
เรื่องนี้ต้องใส่ใจมากกว่านี้ต้องให้ความสำคัญมากกว่านี้
แท็กซี่ที่เป็นสหกรณ์เองก็ต้องเข้มแข็งกันมากกว่านี้
เรื่องของการที่จะต้องมานั่งตรวจประวัติอาทยากร
บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะหูร้อยหนึ่งตั้งกี่คนล่ะเสียตั้งเท่าไหร่ไม่คุ้มจ่าย
แต่พอเป็นแบบเนี้ย คุ้มครับต้องคุ้มครับแล้วก็ทาง
กระทรวงคมนาคมหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องเพิ่มโทษครับกับสหกร
เจ้าของบริษัทแท็กซี่ต่างที่ไม่ตรวจ
และนำเอาคนขับที่มีประวัติอาชญากรมาขับรถ
อันนี้อันที่แรกเนี่ยอันที่สองไอ้นั่นมันเรื่องใบขับขี่สาธารณะเนี่ย
ต้องมีอยู่แล้วแต่ประวัติอาชญากรนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
เพราะว่าแท็กซี่นั้นขับรถพาผู้โดยสารนะครับ
บ้านไหนเมืองไหนต้องตรวจครับ
ทะเบียนประวัติอาชญากรว่าเคยก่อคดี
อย่างกรณีของประเทศอย่างฮ่องกง

ก็ต้องมีการตรวจและตรวจเข้มงวดด้วยนะครับ
ถึงขนาดว่าถ้าเคยขับเกี่ยวกับเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ย

ไม่รับเลย ไม่รับเลยครับถ้าเกี่ยวกับแอลกอฮอล์นะ
แต่อันนี้มันคดีข่มขืนยังเอามาขับรถแท็กซี่ได้
ก็ต้องดูถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ

สำหรับกรณีแบบนี้มันถึงได้เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก
แล้วโทษที่มันเกิดขึ้นก็หนักขึ้นเรื่อย
เรื่อยหรือต้องให้มีคนตายก่อน

ว่าไอ้คนทำคดีข่มขืนเนี่ย

เข้าไปในคุกเนี่ยจะให้มันไปนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิ

ออกมาก็กระทำอีก อ่า ทำเลยด้วยนะ
ออกมาแล้วไม่ทันไม่ถึงปีนะเนี่ย

เดือนเอาอีกก็เข้าคุกอีก
แล้วนี่ออกมายังไม่ถึงสามเดือนเลยฮะเอาอีกแล้ว
นี่พูดถึงแท็กซี่นอกจากคดีนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยเป็นคลิป
คุณชุวิตเห็นยังคะ ที่เป็นคนขับรถแท็กซี่เหมือนกัน กลางสี่แยกเลย คลิปว่า ครับ
ไม่ใส่กางเกงไม่ใส่รองเท้า อันนั้นคืออนาจารย์

ทีนี้อาณาจารย์ต้องบอกก่อนนะมันมีกรณีอยู่สองกรณีนะฮะ
คือวันนี้ผมต้องพูดคดีทางเพศเนี่ยให้ให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะฮะ

อ่าเมื่อกี้สองเจ็ดหก ข่มขืน กระทำ ชำเรา คือข่มขืนนะอ่าและมีองค์ประกอบครบนะว่า
องค์ประกอบอย่างไรที่เรียกว่าข่มขืนคือไม่ใช่ภรรยาตัวเอง
ข่มขืนกระทำชำเลาใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็น
หญิงอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
และทำให้หญิงเข้าใจว่าเป็นบุคคลอื่น

ทีนี้ต้องมาดูสิครับว่าในกรณีที่เป็นอาณาจารย์
อาณาจารย์อาณาจารย์ก็คือแก่บุคคลที่อายุ
อันนี้สองเจ็ดแปดนะฮะผมไม่ได้เป็นนักกฎหมายแต่ผมพูดแบบชาวบ้านให้ฟังนะฮะ
ก็เกี่ยวกับอนาจารย์คืออายุมากกว่าสิบห้าปี
ใช้วิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้
ขู่เข็นสองใช้กำลังประทุษร้าย
บุคคลนั้นอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้
บุคคลนั้นเข้าใจผิดว่าเป็นบุคคลอื่น

ก็เลยเป็นการอนาจารย์ที่ทำต่อหน้าธารกำนัน

คืออนาจารย์เนี่ยไม่ใช่กระทำชำเลานะฮะ
คืออนาจารย์นี่ไม่ได้สอดใส่
อันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าอนาจารย์
และอย่างนี้ไม่สามารถที่จะยอมความได้

ก็ต้องเป็นที่ที่ไม่ใช่ต่อหน้าธารกำนัน

ทำกันส่วนตัวอันนั้นคือยอมความได้
เพราะฉะนั้นคดีที่เกี่ยวกับคดีทางเพศ
ข่มขืนกระทำชำเลานะครับ

ในปัจจุบันนี้ถ้าเข้าไปในเรือนจำเนี่ย
ก็ไม่ค่อยจะได้อภัยหรอกครับ

ติดสารลงสิบปีก็อยู่สิบปีเต็ม

กรณีแบบนี้ผมต้องเรียนให้ทราบอย่างนะครับว่า
มันเป็นมันเป็นสันดารมันเป็นนิสัย
มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่สามารถแก้ได้
อันนี้มันเป็นเรื่องที่หมอสรุปมาแล้วครับ
ไอ้พวกนี้คือพวกที่มันมีพลัง

และเมื่อเวลาที่มันเผลอไผล

บางครั้งมันอ้างว่ามันไม่รู้ตัว

คุณชุวิตและอย่างกรณีล่าสุดที่ว่าเป็นแท็กซี่ไปสำเร็จความไคร้
ปั๊มโชว์คนอื่นแล้วก็กลางสี่แยก

คืออย่างนี้มันก็เป็นลักษณะที่ว่าโดนคงจะโดนปรับ

แค่ปรับครับเพราะมันเป็นการอาณาจารย์นะฮะ
แล้วก็ยังไม่ได้ไปล่วงละเมิดใคร
คืออันนี้มันต้องมีการล่วงละเมิดคือไปจับ

จับหน้าอกหรือไปจับอะไรอย่างนี้โดนฮะ
และคดีทางเพศอย่างกรณีแบบนี้มันก็มีหลายกรณีนะ
ที่มีการกันแกล้งกันอันนี้ผมต้องพูดก่อนเลยนะครับ
ท่านผู้ชมคงจะไม่ทราบนะครับ
ว่าคดีทางเพศก็อาจจะเป็นคดีทางแกล้งกันได้ด้วยนะฮะ
ยกตัวอย่างนะไม่ถูกกันนะแล้วมีลูก
ลูกก็บางทีไปแล้วเจอจับหน่อยเสร็จก็ไปฟ้อง
เด็กก็อาจจะไปฟ้องว่าเนี่ยลุงคนนี้มามาจับหน้าอกจับตัวนะฮะ
แม่ไปแจ้งความโดนนะโดนนะ
ถึงบอกเรื่องที่สวดมนต์ที่เมื่อวานนี้ท่านว่าบอกชอบสวดมนต์
คือในคุกนี่สวดมนต์เยอะนะฮะและคนสวดมนต์นี่เป็นอดีตสมภารนะฮะ
โดนคดีอนาจารย์โดนคดีเรื่องเกี่ยวกับทางเพศ
ไปอยู่ในคุกแล้วสวดมนต์เหมือนในวัดเลยครับ

ตรรกะนี้ไทยไม่ได้นะ อะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันอีกครู่หนึ่งก่อน ครับผม
วันนี้วันที่ ยี่สิบหก พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีคดีใหญ่ใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้สิช่วงหน้ากลับมาคุยถึงเรื่องพรุ่งนี้กันว่า

ครับ ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาทุกวันเลยนะคะว่า
พรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ด แล้ว มันสำคัญยังไงคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด คุณชูวิทย์ ครับ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งครับ
วันที่จะให้สังคมได้รู้ว่ากฎหมายมีมาตรฐานเดียว
ท่านผู้ชมครับกฎหมายจะใช้กับคนจนคนรวยคนมั่งมี
คนอยู่ในคอนโดหรือคนอยู่ในชุมชน
ทุกคนต้องใช้กฎหมายฉบับเดียว
แต่วันพรุ่งนี้เราจะดูสิครับว่ากฎหมายมันใช้ฉบับเดียว

ฉบับหนึ่งคนจนฉบับหนึ่งคนรวย

เมื่อวันที่สามสิบมีนาเมื่อเดือนที่แล้วนะ
ลูกกระทิงแดงที่ขับรถชนตำรวจที่ทองหล่อ

สิบเก้าถ้าวันพรุ่งนี้เลื่อนอีกจะเป็นครั้งที่สิบเก้า

เพราะครั้งก่อนผมก็ไปที่สำนักงานอายการสูงสุด
ท่านรองโฆษกท่านอายการสูงสุดก็ออกมา ให้ข่าวแถลงข่าว

ผมก็อยากจะนำคลิปเนี่ยในระหว่างที่ผมสอบถามเนี่ย

เพราะวันที่ยี่สิบเจ็ดวันพรุ่งนี้เป็นวันที่
บอสต้องมารายงานตัว

ตลอดระยะเวลาห้าปีนายบอสไม่เคยมารายงานตัว

บอสจะติดอ้างภารกิจอยู่ต่างประเทศ
แต่มีภาพจากสำนักข่าวซึ่งคุณมิ้นก็เห็น
บอสปีนไปรอบโลกไปกินไปเที่ยวไปดูรถแข่ง
ใช้ชีวิตหรูหลาอู้ฟ่าตามภาษาคนมีเงิน
ซึ่งไม่ใช่ภารกิจที่อ้างว่าไม่ไปพบอายการ
มีการเลื่อนนัดทุกครั้งที่อายการเรียกตัว
โดยในปีห้าเก้าเลื่อนไปถึงหกครั้งไม่เคยมาแม้แต่ครั้งเดียว
เหตุผลติดธุระอยู่ต่างประเทศ
และอยู่ระหว่างยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อ
คณะกรรมาธิการกฎหมายยุติธรรมตำรวจของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
จนมาถึงถึงสามสิบมีนาก็คือเดือนที่แล้ว
นายบอสก็ยังอ้างเป็นครั้งที่เจ็ดอีกว่า
ติดภารกิจอยู่ที่ประเทศอังกฤษ

ดังนั้นเพื่อให้เป็นการยืนยันกับท่านผู้ชมได้
เห็นว่าเมื่อวันที่สามสิบมีนาผมได้ถามแล้ว

บอสลูกกระทิงแดงจะมาหรือไม่มา
เดี๋ยวลองดูคลิปที่ผมถามท่านอายการดูสิครับ
เมษานี้ถ้าไม่มาออกหมายจับไหมครับ
ดูถ้าหากอ้างเหตุเดิมอ้างไม่ได้แล้วก็ต้องออกหมายจับแน่นอน

แต่ว่าข้อที่จริงทางคดีเราอย่าเพิ่งไปคาดเดา
เขาอาจจะมาก็ได้คุณชูวิทย์เขาอาจจะมาก็ได้นะครับ
เขาอาจจะมาก็ได้คุณชูวิทย์

ไปสิคะเดี๋ยวก่อนนะติดใจคำนึงเขาบอกว่า

เออนั่นน่ะสิเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าแล้วถ้าเขาอ้างเหตุใหม่อะ
ก็ท่านอายการบอกว่าถ้าอ้างเหตุเดิมไม่ได้

หรือว่าอ้างในเหตุอื่นที่เป็นเหตุ

คือการขอความเป็นธรรมเนี่ยอย่างที่ผมก็เรียนให้ทราบแล้วนะฮะ
สารช้าตรงแต่อย่างใดเพราะเป็นการพิจารณาคนละส่วนกันนะครับ
ผมเป็นกรรมาธิการสภามาหลายอยู่หลายครั้งอยู่นะดังนั้นวิธีการนี้อ้างไม่ได้
ประการที่สองการจะอ้างว่าเหตุใหม่
ก็เหตุใหม่เนื่องจากคดีคุณมิ้นต้องทราบ
คดีไม่มีความสลับซับซ้อนนะพยานก็ไม่ได้เยอะนะ
และผู้ตายก็เป็นตำรวจ
การชดใช้เยียวยาก็มีการยืนยันว่ายังไม่ได้ทำนะฮะ
ดังนั้นการที่ให้ตัวมาและไม่ได้ออกหมายจับ

คือเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าสังคมคลางแคลงใจนะคุณมิ้นนะ

คลางแคงใจคืออะไรครับคือกฎหมายเนี่ย
เมื่อใช้กับคนที่ไม่ได้ชื่อในบอสเนี่ย
หรือว่าไม่ใช่ลูกกระทิงแดงอย่างนี้มันจะใช้แบบนี้ไหม

ตกลงอายการจะออกหมายจับไหมครับ
ซึ่งท่านอายการบอกถ้าไม่มีเหตุเดิม

ว่าพรุ่งนี้จะมารายงานตัวหรือไม่
คุณชุวิตว่ามาไหม ไม่มาครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ
ร้อยบาทเอาขี้หมากองเดียวแปะไว้ข้างฝาเลยว่าไม่มา
ผมยืนยันนะถ้ามาเนี่ยผมให้ผมทำอะไรผมก็ทำแหละ
คุณชูวิทย์ประกาศกลางรายการเลยเหรอ ผมเชื่อแล้วว่าไม่มา
คือผมอ่านใจคนออกฮะถ้ามามานานแล้วครับ
ถ้ามามานานแล้วครับแล้วเรื่องจริงเนี่ยมาเสียดีกว่า
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบพบว่าเป็นคดีแค่หมินชน
โดยขับรถโดยประมาทนะครับ
ก็สารท่านอาจจะพิจารณาให้ความเมตตา
ถ้ามีการเยียวยากันแล้วแล้วก็ยอมรับผิด
แต่กรณีแบบนี้หลบไปหลบมาอ้างเหตุห้าปีแล้วครับ
ก็ทำให้กฎหมายในสังคมเกิดความสงสัยว่า
ในกฎหมายฉบับเดียวกันเนี่ยมันจะใช้กับทุกคนเท่าเทียมกันหรือไม่ครับ
พรุ่งนี้คุณชูวิทย์จะไปดูด้วยตาตัวเองไหม?
ต้องไปสิครับเพราะว่าผมก็ต้องไปดู

เมื่อผมเนี่ยยอมรับผมก็เข้าไปในคุกในเรือนจำ

ถ้าไม่ได้ใช้กับคนอื่นผมก็มีอำนาจ
ไม่ใช่มีอำนาจมีสิทธิที่จะไปถามว่า
เพราะอะไรถึงไม่ได้ใช้แบบเดียวกับใช้กับผม

เดี๋ยวเรารอดูพร้อมกันนะคะว่า

วันนี้เราตีแสกหน้าในเรื่องที่
หลายคนพอรู้อยู่แล้วแต่ก็ย้ำกันอีก
ย้ำแล้วย้ำอีกให้คนไทยทุกคนได้ตาสว่างกัน

อันนี้ไม่ใช่เฉพาะหน่วยงานรัฐนะคะแต่ว่าเอกชนเองก็ดี
พูดง่ายเรื่องแท็กซี่หลายคนตอนนี้ไม่กล้าขึ้นแท็กซี่แล้ว
ตาสว่างกันนะคะเพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยในสังคม

กล้าขึ้นไหมกลางวันแสกนะที่เรื่องอย่างนี้
แล้วต้องไปถามหลายคนนะสุภาพสตรีหลายคนว่า
เดี๋ยวนี้กล้าจะขึ้นแท็กซี่ไหมแล้วถามว่าคนที่เขาทำเป็นแท็กซี่ดีๆเนี่ยเขาเสียหายไหมก็ แค่ปลาตัวเดียวเหม็นแล้วก็เหม็นหมดแล้ว ใช่
เพราะฉะนั้นสหกรณ์ถ้ายังอยากมีรายได้อยากประกอบอาชีพก็ต้องลงทุนนะคะ ต้องใส่ใจมากกว่านี้ให้ความสำคัญมากกว่านี้ด้วย เพราะไม่อย่างนั้นคุณชูวิทย์เอาเรื่องนะคะ
รวมถึงใครแน่นอนยังส่งมาพูดคุยเอาเรื่องกับเราได้ตลอดนะคะ
เมื่อวานคุณชุวิตเปิดให้ดูเมลมาเยอะเลยเหมือนกัน
ครับเดี๋ยววันไหนผมจะผมจะพูดให้ฟังเพราะว่าเมลที่ส่งมาเนี่ยเราก็ต้องมาอ่านให้เขา
ว่าบางเรื่องเนี่ยก็ต้องติดตามบางเรื่องต้องใช้เวลา
ไม่ใช่บางเรื่องที่ทุกเรื่องจะไปจัดการได้รวดเร็วนะครับ
สายลับคนที่ ยี่สิบเจ็ด คนผมกำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้น
เมื่อสักครู่ข้างในส่งมาบอกให้แซวคุณปู่

ผมเป็นปู่แล้วก็เมื่อวานนี้ลูกคลอดนะฮะก็มี

ก็ผมแก่แล้วคุณ ไม่เรียกป๋า เรียกป๋าไม่ได้แล้วใช่ไหมเรียกปู่
เรียกป๋าไม่ได้แล้วนะเรียกเรียกปู่แล้วครับ อ่าคุณผู้

ชูวิทย์ตีแสกหน้าแล้วนะคะ ใครอยากส่งมาแสดงความยินดีคุณชูวิทย์ที่ได้เป็นปู่ก็ส่งมาได้เหมือนกันนะคะ พรุ่งนี้รอติดตามกันสำหรับ ยี่สิบเจ็ด เมษายนคดีของลูกเครื่องดื่มชูกำลังว่าสุดท้ายแล้วจะมารายงานตัวหรือเปล่า

ชูวิทย์ตีแสกหน้า